วันนี้เป็นวันแรกที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม
สบคก็คลายล็อกในบางส่วนบางอย่าง
โดยเฉพาะร้านอาหารร้านตัดผมร้านนวดเนี่ยครับ
ซึ่งในส่วนของสบคยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ย
ได้ คลายล็อกอย่างนี้นะฮะ
ก็คือการนั่งทานอาหารในร้าน
ให้ได้ไม่เกินสองทุ่มไปนั่งทานได้แล้ว
ถ้าเป็นร้านแบบนี้ก็คือไม่ติดแอร์
ให้มีลูกค้าไปนั่งได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของจำนวนที่นั่งในร้าน
ถ้าติดแอร์นั่งได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโต๊ะที่มีอยู่
แต่ทุกร้านห้ามขายพวกสุราแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะครับ
ร้านในห้างก็เหมือนกันก็เปิดได้
และห้างเนี่ยให้เปิดได้ถึงสองทุ่ม

สถานเสริมความงามร้านเสริมสวยนี่เปิดได้
แต่ว่าร้านเสริมสวยนี่เปิดได้ตัดผมอย่างเดียวนะ
คือเดิมเนี่ยสบคคลายล็อกให้คือ
ให้ไปตัดได้คนนึงเนี่ยไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
แต่ล่าสุดที่เพจ
เพราะว่าท่านสุภาพสตรีท่านก็บอกเข้ามาเยอะ
เพราะมันใช้เวลาเหมือนกัน บอกชั่วโมงเดียวมันไม่น่าจะทันนะฮะ
ก็ให้เป็นสองชั่วโมงแล้วนะครับนวดแผนไทยเปิดได้นะครับ
แต่ให้เฉพาะนวดเท้าเท่านั้นสวนสาธารณะตลาดนัดเปิดได้
ได้แค่สองทุ่ม ส่วนสถาบันกวดวิชาโรงหนังสวนสนุกฟิตเนสร้านเกม
ห้องประชุมจัดเลี้ยงยังไม่ให้เปิดนะครับ
ขอประเมินอีกสักสิบสี่วันอีกสิบสี่วันข้างหน้าค่อยว่ากันอีกทีนึง
คือวันนี้มีคำถามว่าเอาแล้วเห็นบอกว่า
ถ้าจะไปทานข้าวในร้านอาหารเนี่ยต้องฉีดวัคซีนก่อนสองเข็มอืม
ต้องมีการตรวจเร่งด่วนชุดสวอปอะไรพวกนี้
ทางสบคบอกว่าเป็นลักษณะของการขอความร่วมมือนะฮะ
ลักษณะการนำร่องถ้าที่ไหนพร้อมก็จะทำก็ทำได้เลยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแถวบางลำพูนะฮะ ร้านอาหารแถวบางลำพูเนี่ย
บางร้านเปิดให้ซื้อกลับบ้านเท่านั้นก็มีนะ ร้านที่ให้ประชาชนนั่งทานได้ก็มี
แต่เขาก็จัดโต๊ะเว้นระยะห่างกันบางร้านยังขายให้ซื้อกลับบ้านเหมือนเดิม
เขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ

เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยต่าง
เดี๋ยวขอดูอีกสักพักนึงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
วันนี้มีคนมาใช้ก็ค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรนะฮะ
แต่ทางห้างจะมีมาตรการในการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ

สำหรับคนที่เข้ามาซื้อสินค้า

บอกว่ามีคนมากินอาหารเนี่ยเยอะอยู่พอสมควร
หลายคนบอกอัดอั้นเหลือเกินนะ
บางทีอาหารบางประเภทมันต้องทานที่ร้านเท่านั้น ค่ะ
เดี๋ยวฟังดูหน่อยนะฮะ
แล้วครับลูกค้า ค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวสำหรับที่ร้านเนาะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาเยอะมาก นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือน่าจะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะยิ่งตอนเย็นเนี่ยคาดการณ์ว่าคึกคัก

ก็เป็นกังวลเรื่องของ
ต้องกลับไปสู่โหมดเดิมหรือเปล่าที่เป็นห่วงแค่นั้นเองครับ
แต่ก็หวังลึกในใจว่ามันจะไม่กลับไปเป็นแบบนั้น
แล้วครับ ร้านตัดผมกับร้านนวดที่ทีมข่าวของเราไปดูวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ไม่รับแบบ walk in นะฮะต้องโทรมาจองกันก่อน
ลดความแออัดประชาชนที่มาห้างวันนี้
บอกก็ตื่นเต้นนะคือไม่ได้เดินห้างมาเกือบสองเดือนอยู่เหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ

ใช่ค่ะเพราะสบคบอกว่าก็ไม่อยากจะให้ใช้คำว่าปลดล็อก
คลายล็อกเป็นการปรับมาตรการให้มันผ่อนคลายขึ้น
เป็นลักษณะของการทดสอบระบบว่าปรับแล้วจะเป็นยังไง
เดี๋ยว ประเมินกัน อีกที โดยเฉพาะร้านอาหารต่างๆเขาก็อยากให้ได้รับลูกค้าอีกสักครั้งหนึ่งเร็วๆอะนะ ครับ นะคะ